นี่คือการทารุณกรรมสัตว์นะคะ

แล้วปรากฏว่าคือสิงโตไม่ยอมทำตาม

ตบหัวเนี่ยดูคลิปนี้ค่ะ
บอกแล้วไง กลับเข้ากรงเลยจ้ะ
น่าสงสารเหนื่อยแล้วนะ
จับหน่อยได้ไหมจับหน่อยได้ไหมต้องพัก
ต้องพักก่อนแหละ

เหนื่อย สงสารเหมือน

ใช่เราไม่ได้ผิด เราแค่เหนื่อย โอ้โห อึ้งพูดไม่ออก

กลับเข้ากันแล้วกัน

ที่ชื่อว่ามาวดีเบน

ก็ไปอุ้มใครก็ไปถ่ายรูปสิ่ง

ไหม เราก็ไม่รู้หรอก

พาเข้ากรงแล้วก็หายห่วง
อ๋อเป็นเจ้าของเหรอคะที่

ใหญ่เลยนะคะ เออบาง

ดูแลคนเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดว่า

จะฟังเหมือนหมา พอสังเกตพอ